ส่วนอีกหนึ่งรายการนะคะที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสด
ก็เป็นเกมการแข่งขันอุ่นเครื่อง
ระหว่างทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะกับทีมคอนซาโดเลซัปโปโร
ซึ่งก็จะมีเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินนี่แหละ
เป็นคนนำทัพมาเล่นแข่งขันในเกมนี้

มีการแถลงข่าวไปนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองค่ะ
กับคอนซาโดเลซัปโปโรจากเจลีก
นำทัพมาโดยเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินค่ะ
โดยนายรณฤทธิซื่อวาจานะคะผู้อำนวยการสโมสรเมืองทอง
ก็เปิดเผยค่ะว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาของชนะทิพย์
ที่ตอนนี้ก็ไปเล่นให้กับคอนซาเดเรซัปโปโร
สัญญายืมตัวสิบแปดเดือนอย่างที่ทราบกัน
และครั้งนี้จะลงเล่นกับทั้งสองทีม
ก็คือครึ่งแรกจะเล่นในสีเสื้อของซัปโปโรก่อน
ส่วนครึ่งหลังก็จะลงเล่นให้กับเมืองทอง
ซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันก็จะมีพิธีรับถ้วยแชมป์ด้วย
โดยนายวัชราวัชรพลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็เปิดเผยค่ะว่า
เกมนัดนี้ถือเป็นแมชที่แฟนฟุตบอลเฝ้ารอคอย

ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะมาถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน

ที่จะสร้างมิติการแข่งขันให้สนุกมากยิ่งขึ้น
หลังจากตอนนี้ไปฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วด้วย
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับรายการนี้
ถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐทีวีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
เริ่มเข้าสัญญาณนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
เกมแข่งขัน สิบเก้านาทีสี่สิบนาทีนะครับ

ช่วงหลังก็จะมีวิธีการในการมอบถ้วยแชมป์
ฉลองแชมป์ฟุตบอลไทยลีกระดูกาลก่อน

ก็ได้ถ้วยไปแล้วก็อยากจะทำพิธีให้แฟน

บรรยากาศของการเป็นแชมป์ไทยลีกเมื่อดูการก่อนหน่อย